คุณผู้ชมคะเรื่องของเด็กตัวน้อยที่แบกกระเป๋าหนักหลังจะหัก

เราเล่าข่าวไปแล้วเฉลยไปแล้วว่าในนั้นมีนมโรงเรียนหนึ่งรัง
ทีนี้คุณผู้ชมคะพอคลิปนี้มันเป็นข่าวไป
ข่าวไทยรัฐทีวีนำเสนอไปแล้วก็มีการให้บัญชีบริจาคของครอบครัวน้องด้วย
เพราะว่าทีมข่าวของเราลงไปถึงบ้านของน้องเนาะ
บ้านของน้องก็ค่อนข้างอยู่ด้วยความยากลำบากเหมือนกัน
ถูกต้องเนี่ยน้องไอนาโซตาอายุเจ็ดขวบ
น้องชั้นปหนึ่งโรงเรียนบ้านปากละงูที่สตูนเนี่ยนะคะ
พอเราไปเห็นชีวิตความเป็นอยู่ของน้องแล้วเนี่ย
แล้วนำเสนอข่าวไปนี่คนบริจาคเงินช่วยเหลือเยอะมากเลยนะคะ
เนี่ยตอนที่นักข่าวของเราไปถึงที่บ้าน
ไอนาก็น่ารักยิ้มหวานอยู่แบบนี้ค่ะ

ใช่ แล้ววันนี้เนี่ยนะ ทางโรงเรียนบ้านปากละงู ก็ส่งข้อความมาค่ะ
ส่งมาหาไทยรัฐทีวีโดยผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยนะคะ
ผอเพ็ญศรีตูแวมะเนี่ยบอกว่าขอบคุณไทยรัฐทีวีนะที่ช่วยเป็นกระบอกเสียง
แล้วก็นำเสนอข่าวที่เป็นความจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

แล้วเนี่ยค่ะนักข่าวของเราก็ยังคุยกับทางผออยู่เลย
ผอก็อัปเดตให้ฟังว่าตอนนี้น้องไอนาเนี่ยนะได้กระเป๋าใบใหม่ใบนี้เอาไปโรงเรียนแล้ว
คุณดูสิเป็นกระเป๋าลากล้อลากสีชมพูนะคะ
โดยทางผอประหยัดสุขีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดสตูลเนี่ย

โรงเรียนก็ไปซื้ออุปกรณ์การเรียน
ซื้อรองเท้าซื้อกระเป๋าให้กับน้องไอนาแบบนี้ค่ะ
แล้วมีคนเอาของเพื่อดำรงชีพอะไรมาเยอะแยะเลย
ใช่แล้วนี่เราถามผอนะว่าผอคะ
หลังจากนำเสนอข่าวไปเป็นยังไงบ้างคะยอดบริจาค
พอบอกว่าโอ้โหอัปเดตยอดมาเนี่ยนะ
เมื่อวานตอนบ่ายสามโมงเนี่ยมียอดบริจาคอยู่ที่
พัน บาทค่ะ เออเข้าบัญชีคุณแม่เลย

คุยกับคุณแม่คุณแม่บอกว่าโอ้เมื่อเช้าเนี่ยแม่เพิ่งไปเช็คค่ะ
ตอนนี้ยอดเข้ามาห้าแสนแล้ว

บอกว่าเอาจริงชีวิตความเป็นอยู่แม่ก็ดีขึ้นเยอะเลย

รวมถึงฝากขอบคุณคนใจบุญทุกคนด้วยค่ะ
อยากบอกอะไรกับแฟนข่าวไทยรัฐที่เอ็นดู
แล้วก็ร่วมบริจาคเงินคุณแม่บอกได้เลยค่ะ
อ๋ออยากจะขอบคุณมากๆนะ
สำหรับคนที่ว่าบริจาคเงินมาให้น้อง
อยากก็ อยากจะขอบขอบคุณมาก
ค่ะ คือว่าตื้นตันก็ดีใจแทนน้องแทนน้องเขาด้วยค่ะ นี่ค่ะ
แล้วก็ถามคุณแม่ว่าจะเอาเงินก้อนนี้ไปทำอะไร

เดี๋ยวจะสร้างบ้านใหม่ในพื้นที่ตรงนี้นะคะ

แล้วก็อีกไม่นานนี้จะสร้างบ้านแล้วก็เป็นทุนการศึกษาให้